ถ้ายังไม่จุใจไปกันต่อที่ชนบุรีดีกว่า

บอกเลยร้านนี้คุณจะต้องถูกอกถูกใจแน่นอน

งง คุณดูบรรยากาศก่อนนะคะคือบรรยากาศเขาเนี่ยเป็นแบบตกแต่งร้านเป็นสไตล์สายเขียว ยังไง
คือสวนเขียวนะคะคุณ เอาดี

จัดวางต้นไม้ตามจุดต่าง

เหมือนจะเป็นคาเฟ่เก๋ชิค

ที่จริงแล้วเขาขายอาหารป่า

อาหารป่าอยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์

โอ้โหดูดิคุณบรรยากาศดีขนาดนี้
อาหารป่าด้วยมันจะดีขนาดไหน
ของร้านก็คือคุณนัฐกรศรีมงคล

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทำร้านต้นไม้
ขายต้นไม้ก็เลยปรับปรุงสถานที่เล็กน้อยเท่านั้นเอง

แล้วก็เปิดเป็นร้านที่สามารถนั่งทานอาหารได้เลย
มาดูเมนูเด่นที่ร้านหน่อย
มีทั้งแกงป่าเก้งผัดเผ็ดกวาง
แกงป่านกสับใส่มะละกอ

ผมเคยทานแบบพวกเนื้อกวาง

หมูป่าใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ผัดเผ็ดหมูป่า
ดิฉันเคยทานผัดพริกไทยดำกวางอะไรประมาณนี้
ก็มีพวกเยอะแยะมากมายใครที่เป็นสายอาหารป่า
แต่จริงบางคนบอกว่าไม่ทานอาหารป่า

ต้มยำทะเลแกงส้มไข่ตุ๋นทะเลปลาเห็ดโคนทอด
รวมถึงเมนูประยุกต์อย่างหมูตุ๋นปลาเค็มทอดมันหมู
เยอะแยะมากมายและที่สำคัญทางร้านเขามีโปรโมชั่นเด็ด
มาฝากแฟนตลอดข่าวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการตลอดข่าวทุกๆท่าน
วันนี้ทางร้านอาหารเรือนเพาะชำพัทยามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะ
เพียงแค่คุณบอกว่ารู้จักร้านอาหารเรือนเพาะชำพัทยาจากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้
รับไปเลยส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ห้าร้อยหกสิบห้า ให้มาเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ไปทานได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณไปแล้วใครไปพัทยาเสาร์อาทิตย์นี้แวะเลย
แล้วบอกด้วยว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะคะแล้วก็ร้านเขาเปิดสิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม
หรือว่าโทรไปสอบถามสั่งจองสั่งอะไรก็ได้เส้นทางนะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ
ทรมานยามเช้า ใครยังไม่ได้กินข้าวนะคุณดูช่วงนี้นะโอ้โห หิวเอางี้ละกัน จริงหิวเลย หิวเลยค่ะ
พักความหิวกันแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวจะให้ดู จ้า